วันนี้มีประชุมแต่ว่ายังไม่มีวาระเรื่อง
เรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเข้านะฮะ อ๋อครับ

อันนี้ก็คือเข้าใจว่าสารรัฐมนุนประชุมทุกวันพุธ
แล้วก็คณะกรรมการชุดเล็กจะต้องกันกรองดูความเรียบร้อยก่อนจะขึ้นนะครับ
แต่ว่าในกล่องสีเขียวนั้นผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
และในขณะเดียวกันถามกลับว่าในกรณีที่มีเพื่อนๆ
พี่น้องสื่อมวลชนตั้งข้อสงสัย
เกี่ยวกับมิติมินิตการประชุมอะไรต่างๆนานาว่าทำไมมันไม่ตรงกับ
เทปบันทึกที่เป็นการประชุมเอง
ผมก็ยังไม่ได้รับการชี้แจงจากทางบริษัท
หรือว่าชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าตกลงแล้วอะไรกันแน่
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะอยู่ในกล่องนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้ ได้วิเคราะห์หรือว่าลองลองประเมินดูไหมว่า
ทำไมถึงมีมติออกมาวันนี้ก่อนที่พรุ่งนี้จะโหวตเลือกนายก
ก็คงเป็นเรื่องที่ผมก็คงสงสัยพร้อมไปกับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ตรงนี้
ว่าระยะเวลาที่เกิดขึ้นสั้นนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ชี้แจง
เกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี อ่า
เดือนผ่านไปก็คือตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สิบสาม กรกฎาคม
ก็เป็นช่วงเวลาที่มากพอสมควรผมเองก็เป็นสอสอมาสี่ปี
ถ้ามันเป็นเรื่องคุณสมบัติตั้งแต่ปี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ปรึกษาทั้งปปชปรึกษาทั้งกรกต.

แต่ว่าพอมาถึงทุกวันนี้อีกหนึ่งวันกำลังจะเป็น
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหนึ่งเดียวในการ ที่จะต้องให้สมาชิกรัฐสภา
ทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนลงมติมีปัญหาขึ้นมาวันนี้
พอดีมันก็เป็นเหตุให้ช่วยไม่ได้ที่จะชวนให้สงสัยนะครับ
ก็หวังว่ากกตจะได้มีโอกาสมาชี้แจง
อย่างที่ทางเลขาธิการได้สอบถามไป
ว่าเรื่องทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ประชุมติดกันสามวัน

คือต่อให้วันนี้สารรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยนะฮะเข้าวาระไม่ทันอะไรก็แล้วแต่
แต่พรุ่งนี้วันโหวตเลือกนายกมันจะเกิดความคลุมเคลือเกิดขึ้น
เกี่ยวกับคุณสมบัติว่าตกลงจะขาดไม่ขาดขัดไม่ขัดอย่างไร
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ต้องต้องอธิบายให้คุณภาคภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมได้ดูว่า
มันก็เป็นหนึ่งใน สถานการณ์หลายสถานการณ์ที่เราประมาณไม่ได้

ฉากทัศน์ที่คุณพิทาเคยบอกเคยคิดถึงฉากทัศน์นี้ไหม
มีครบทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้

ประมาทไม่ได้ตรงที่ว่าสถานการณ์มันงวดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
และสิ่งที่เราคาดไว้แต่ละอันมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ
มีบอกว่าโอเคงั้นงั้นต้องเลื่อนเลื่อนเลือกนายกอ่า
ไม่สามารถที่จะลงได้มีทั้งบอกว่า
ขอตีความข้อบังคับว่าเลือกได้แค่ครั้งเดียว
ทั้งที่สารรัฐธรรมนูล ทั้งที่โทษครับทั้งที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้
หรือถ้ามุมมองในประเพณีของระบบประชาธิปไตยทั่วไปเนี่ย
มันเลือกได้หลายครั้งนะครับประธานประธานสภาของอเมริกา สิบห้า ครั้ง
โหวตสิบห้าครั้งกว่าจะที่จะผ่านโหวตไปวิบไปโหวตไปวิบไป
จนกว่าจะผ่านนะครับจะได้แต่อันนี้ก็คือมีการตีความ
พยายามที่จะตีความข้อบังคับมีความตั้งใจที่จะ ฝืนรัฐธรรมนูล
แล้วก็ใช้มติของสภาบอกว่าจะต้องเลือกให้ได้แค่ครั้งเดียว
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมก็คิดว่ามันมันมี มีความพยายามที่สกัดกั้น
ไม่ใช่สกัดกั้นผมนะ สกัดกั้นรัฐบาลเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชน
ที่จะเข้าสู่ การบริหารประเทศอยู่ในหลายรูปแบบ
ซึ่งมันต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเข้าสู่อำนาจของบ้านเมืองเรา
หลังไป ยี่สิบ ปีก็ไม่มีใครที่ ไม่มี ปัญหา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็วิธีมองของผมก็คือว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่ อะไรที่มันสำคัญมันก็มันต้องมีเรื่องยากเสมอ
ก็ทำให้เลยผมมีกำลังใจแล้วก็ยังมีกำลังวางชายมีความหวังมีสติ
พอที่จะค่อยๆ แก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องจนกระทั่งถึงความฝันของผมแล้วก็ประชาชนร่วมกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ